แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมมาดูค่ะแล้วก็มาช่วยเป็นกำลังใจหน่อย
เอาใจช่วยหน่อยเพราะว่ามีใครสักคนนึงเขากำลังตามหาลูกชายของเขา
ทำให้ทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านโอ้วิ่งกันอลหม่านเพื่อตามหาลูกชาย

ใช่ว่าลูกชายเนี่ยหลบไปอยู่ที่ไหนค่ะ
คุณผู้ชมค่อยดูกันไปนะตามเส้นทางนะคะที่เขาไปตามหาลูกชาย
เนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่เขากำลังลงพื้นที่
ไปตามหาลูกชายตามซอกหลืบตามป่าต่างข้างถนนเนี่ยนะคะ
แต่ก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายถึงต้องไปหลบอยู่ตรงนี้
แล้วทำไมต้องใช้ไม้แทงลูกชายเขาด้วยล่ะ

แล้วดูสิฮะทิ่มแทงใหญ่เลย
ดูแล้วก็น่าจะตกอกตกใจว่าทำไมลูกชายต้องไปอยู่ในป่าดงพงไพรแบบนี้

แล้วต้องเอาไม้ตีตีตีเคาะเคาะลูกชายลูกชายอยู่นะ
มันเป็นกลมเม็ดเป็นวิธีการในการสืบหาลูกชายของเขา
ทีนี้ล่ะคุณผู้ชมหากันอยู่นานหากันอยู่นานนะคะ
ใช้ทุกวิธีแล้วก็ตามเนี่ยนะคะก็เกรงว่าลูกชายเนี่ยจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยเอาล่ะจะต้องจับให้ได้แล้ว
แต่ลูกชายที่ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ในสภาพแบบไหนอืม
อยากให้คุณผู้ชมดูเลยค่ะ ครับ

เสียงมาแล้วมันคือลูกหมูค่ะ

ชาวบ้านกับพี่เจ้าหน้าที่
เขาก็ต้องล้อมวงแล้วค่อยตีวงให้แคบลงแคบลงเรื่อย
เพื่อไม่ให้เจ้าลูกชายเจ้าหมูป่าเนี่ยออกไปในพื้นที่ไกลได้
ท้ายที่สุดแล้วนะคะก็สามารถพาเจ้าหมูป่าเนี่ยกลับได้อย่างปลอดภัย
ไม่อย่างนั้นแล้วไม่อยากจะคิดเลยว่าจะกลายเป็นหมูป่าผัดเผ็ดหรือเปล่า
หรือว่าจะไปโดนรถชนหรือเปล่าเพราะแถวนั้นมันริมถนนไง
ถนนสุขุมวิทย์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นี่พลางตัวด้วยนะเนียนเชียว
เขาเป็นสีธรรมชาติอยู่ในป่าแบบนั้นอยู่แล้วนะคะ
แต่ท้ายที่สุดต่อให้เหนื่อยขนาดไหนก็ช่วยเหลือมาจนได้
ต้องปรบมือให้กับเจ้าหน้าที่และพี่ตำรวจด้วยนะคะ

หลังจากนี้ก็คงจะต้องนำเจ้าหมูไปสืบสวนสอบสวนต่อไป
ว่ามีแรงบันดาลใจอะไรในการหลบหนีครั้งนี้

นะคะก็คงต้องตามสืบกันต่อไป
แต่ว่าตอนนี้นะพ่อคงต้องทำโทษแล้วล่ะ
ลูกชายดื้อขนาดนี้นะต้องเข้ามุม